อยากจะไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน
เขาไปกันสิบสี่คนไปแก่งกระจานเพชรชบุรี
มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วซึ่งอ่างเก็บน้ำเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำ

แต่ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะดื่มเหล้ากันก่อน
ก็คือเมาแล้วนะกลางคืนแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็นึกครึ้มอกครึ้มใจสนุกอยากจะไปพายเรือคายักเล่นกัน
สุดท้ายส่งท้ายปีเก่าก็ไม่ได้ส่ง
ต้อนรับปีใหม่ก็ไม่ได้ต้อนรับเพราะว่าตายไปสี่ศพด้วยกันนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่นำศพขึ้นจากน้ำค่ะ
นำร่างขึ้นมาบนเรือแล้วก็นำขึ้นฝั่งที่อ่างเก็บน้ำบ้านน้ำซับบ้านพุบอนอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
เจ้าหน้าที่เขาค้นหากันอยู่นานกว่าสามชั่วโมงนะคะถึงจะเจอศพครบทั้งสี่ศพ
มีนายธนพันธรจรัสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นายสุภกรโสรสอายุ ยี่สิบสอง ปี
นายบุญฤทธิ์ภักดีพวันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และนายปรีชาโสมาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สี่ สี่
ชีวิตที่ต้องเสียไปทั้งหมดเป็นชาวอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ญาติญาติเพื่อนนะพอเห็นศพถูกลำเลียงขึ้นมาบนฝั่งเนี่ยร้องไห้กันระงมเลยคุณผู้ชมเนี่ย
เล่าให้ฟังแบบนี้คนที่ต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรเดียใจแทบขาดช้ำใจที่สุดเนี่ยคือนายณรงค์ฤทธิ์มีคุณ เขาบอกว่ามาด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ คนมาจากสมุทรปราการพักท่องเที่ยวที่แคมป์ใหม่โฮมสเตย์
ฉลองเขาดาวปีใหม่ มาถึงบ่ายสองเมื่อวานนี้ค่ะ นั่งพักล้อมวงดื่มเหล้ากัน ตัวเขาเนี่ย
มันจะจมมาแหละเลยบอกเฮ้ยสละเรือดีกว่า
แล้วเขาก็ค่อยไหว้ตามมาเป็นคนสุดท้าย
ไหว้ไปไหว้ไปสักพักหันกลับมาอีกทีนึง
เพื่อนหายไปไหนแล้วไม่รู้ทั้งสามคนเลย
มันค่อยจมน้ำมันเข้าเรือมันจมท้ายลงมาเลยครับ
หรือตอนท้ายมันจมไปก่อน

ไม่ผมให้เพื่อนไปก่อนผมออกคนสุดท้าย
สุดท้ายผมอยู่บนเรือสุดท้ายผมก็เกาะเรืออยู่
ผมก็ให้เพื่อนไหว้แบบไปก่อนเลยพวกมึงอะ

ไหว้ไหว้แล้วไอ้คนสุดท้ายบอกว่า

ไม่มีแรงกลับไปช่วยครับ ผมก็เลยว่ายมาคนเดียวหันไปเพื่อนก็ไม่เห็นเพื่อนแล้ว
ตอนนั้นต่างคนต่างก็ต้องพยายามไหว้พาตัวเองเข้าฝั่งใช่ไหม
ทีนี้พอจังหวะที่เขาไหว้ตามมาทีหลังแต่พอหันซ้ายหันขวาอ้าว
เพื่อนสามคนหายไปไหนหมดแล้วเลยตะโกนบอกเพื่อนที่ฝั่ง

ว่ายมาระยะหนึ่งแล้วตะโกนบอกเพื่อนที่ฝั่งบอกเอ้ยลงมาช่วยหน่อย

นายปรีชาคือคนที่อยู่บนฝั่งอยู่แล้วนะไม่ได้ลงมาเล่นคายักกับเขานะ
กระโดดลงน้ำมาจะเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วปรีชาก็จมหายไปอีกคนนึง
สุดท้ายเพื่อนที่ร่วมเรือคายักษ์ด้วยกันสามคนจมน้ำตาย
นายปรีชาเพื่อนบนฝั่งที่จะกระโดดลงมาช่วยจมน้ำตาย
มีนายนรงฤทธิ์ที่ลงไปพร้อมกับเพื่อนสามคนแรกในเรือคายักรอดคนเดียว
คุณผู้ชมเตือนภัยเอาไว้เลยจริงนะคะ
ความคึกขนองของวัยรุ่นเข้าใจแหละ
หนึ่งเลยอย่าเล่นน้ำตอนกลางคืน

สองดื่มแอลกอฮอลดื่มสุราดื่ม เบียร์ดื่มอะไรก็แล้ว ค่ะ
แต่อย่าคิดลงไปเล่นน้ำเลย
สติมันไม่ครบแล้วมันครองตัวไม่ได้มันทรงตัวก็ไม่ดี
ทนหน่อยครับอีกวันเดียวจะผ่านปีใหม่แล้ว

เฟฟให้มากที่สุดคุณผู้ชมอย่าทำอะไรให้มันแผลง
ให้ผ่านปีใหม่ไปอย่างแบบปลอดภัยทุกคนดีกว่า

ดวงอาจจะไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้นะระวังด้วยแล้วกัน